มสัญจรครั้งแรกในรอบปีนะฮะจัดขึ้นปลายปีแบบนี้
ที่จังหวัดกระบี่ สิบห้าถึงสิบหก พฤศจิกายนนะครับ
วิธีการในการต้อนรับก็มีหลายอย่าง
ถือป้ายต้อนรับจริงจังก็มี

แล้วก็มีกลุ่มกระบี่ไม่ทน
เขาโหวตสถานที่ในการต้อนรับด้วยต้อนรับแบบไหนรู้ไหมคุณ
ตั้งเวทีประชาชนในการที่จะสะท้อน
เรื่องของการบริหารราชการแผ่นดินของนายกรัฐมนตรีด้วย
อีกรูปแบบการต้อนรับแบบที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ก็คือเรื่องของการกรีดป้ายฉีกป้ายต้อนรับเลย
นี่คือภาพของป้ายต้อนรับที่เขียนแบบนี้
ยินดีต้อนรับพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

ศูนย์เรียนรู้วัฒนธรรมอันดามันเทศบาลเมืองกระบี่
ปรากฏว่านี่ถูกกรีดถูกฉีกแบบนี้เลยนะครับ
ป้ายตรงนี้ติดตั้งอยู่ริมถนนมหาราชภายในเขตเทศบาลเมืองกระบี่
ก็จุดดังกล่าวถือว่าเป็นจุดที่สามนะที่นายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่วันนี้
เพราะจุดแรกก็ประชุมที่สนามบินก่อน
รับฟังเรื่องของธุรกิจการท่องเที่ยว
จุดที่สองไปที่ศูนย์พัฒนาประสิทธิภาพช่วยเหลือ

ก็คือที่ศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรมอันดามัน

เรื่องของผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อปอันดามัน

นอกจากนี้ยังมีรายงานว่ามีป้ายต้อนรับนายกรัฐมนตรีเนี่ย
กรีดทำลายอีกหนึ่งจุดบริเวณสี่แยกคลองจิหลาด

ส่วนตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองกระบี่
กำลังเร่งสืบหาตัวมือดีที่ก่อเหตุในครั้งนี้นะครับ

เจ้าหน้าที่ต้องรีบเอาออกคุณ
เอาป้ายออกนะฮะจากทั้งสองจุดแล้วนะครับ
ด้านของพันธ์ตำรวจเอกสมเด็จสุการ

ได้รับทราบจากเจ้าหน้าที่ว่ามีป้ายไวนิวถูกทำลาย
ถูกกรีดถูกปลาหินได้รับความเสียหาย

ส่วนคนก่อเหตุน่าจะเป็นพวกป่วนเมือง
นี่ท่านนายกเทศบอกแบบนี้ที่ต้องการก่อกวนนะครับ

สั่งเพิ่มกำลังควบคุมฝูงชนอีกหนึ่งกองร้อย
ตรวจตราความเรียบร้อยบริเวณของการจัดงานและจุดต่าง
ที่นายกรัฐมนตรีจะเดินทางมาเยือนนะฮะ
แล้วก็มีกลุ่มประชาชนที่เป็นกลุ่มสนับสนุน

ให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์จันโอชา
แล้วก็พลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
อยู่ที่ด้านหน้าศูนย์การเรียนรู้นะครับ
เพราะว่าป้ายที่ตั้งไว้ถูกกรีดถูกฉีกไปแล้ว
ก็กลายเป็นใช้มือมาถือป้ายยกป้ายแบบนี้นะครับ
กำหนดการที่นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่
พร้อมกับการประชุมคอรมอสัญจรครั้งแรกในรอบหนึ่งปีนี้นะฮะ

ก็มีศูนย์พัฒนาประสิทธิภาพการช่วยเหลือด้านการท่องเที่ยวนะครับ
วัฒนธรรมตรงนี้ศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรม
แล้วก็จะได้มีการพบปะพูดคุยผู้ประกอบการ
ผู้นำท้องถิ่นแล้วก็ประชาชนนะครับ
ส่วนวันที่ สิบหก พฤศจิกายนในวันพรุ่งนี้นะฮะ
จะมีการประชุมการพัฒนาเศรษฐกิจสังคม
ของกลุ่มจังหวัดภาคใต้หกจังหวัดฝั่งอันดามัน

เรื่องของแผนในการพิจารณาหกจังหวัดอันดามัน
จากนั้นก็จะไปที่จังหวัดตรัง
ก็ไปดูเรื่องของการท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับ
ส่วนอย่างที่บอกไปกลุ่มกระบี่ไม่ทน
เขามีการโหวตสถานที่ในการตั้งเวทีประชาชน
แต่ยังไม่ได้บอกว่าไปตั้งกันที่ไหน
ส่วนนี้รถที่นายกรัฐมนตรีใช้
เลขอะไรก็ว่ากันไปคุณมองเห็นไหม
เห็นไหมต้องเอาข้อความไลน์ลงนิดนึง
ให้คุณผู้ชมดูเอาเองแล้วกันนะฮะ